สิทธิ์ที่เขาบอกว่าตักบาทอย่าถามพระใช่ไหมคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าขอถามหน่อยเถอะค่ะหลวงพี่หรือว่าน้องเนรทั้งหลาย
ฉันอะไรเดี๋ยวตักให้ถามก่อนตักบาทเลยค่ะ

ข้าวมีเยอะแต่กลับอย่างเดียวได้เปล่า ได้
หนูเอาอะไรครับเนนอะไรลูกผัดกะเพรา อะ

ตักบาตรต้องถามพระนะคะ

เขาคือมาซื้อกับข้าวหรือมารับบินทบาท
มารับบิณฑบาต อ๋อ

มีแต่ข้าวมีแต่ข้าวมีแต่ข้าวโชว์ให้ดูว่ามีแต่ข้าว

ขอเปลี่ยนสุภาษิตนิดนึงนะคะ
ระบุว่าทำไมใส่บาทถึงถามพระ ถามเณรเพราะถ้าท่านได้รับนำไปฉันถือว่าใส่ตรงตามวัตถุประสงค์จะได้ไม่เหลือไม่ทิ้งไม่ขว้างไง
เนน้อยกลุ่มนี้นะคะเป็นเนน้อยจากวัดเขาแก้วอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
บวชไม่กี่วันแต่ให้พรเป็นไงคุณคล่องมากเลยนะ
ดิฉันพร้อมเลยนะพร้อมสาธุเลยนะเมื่อสักครู่นี้ วิวัฒน์ชันตุ โยขึ้นมาพร้อมกันเลย
เขาบอกน่ารักนะคะเป็นภาพที่น่ารักนะคะ และเขาก็บอกด้วยนะว่าคลิปนี้งดดราม่านะ
ให้ดูเป็นความน่ารักดีกว่านะคะงานนี้บรรดาชาวเน็ตชื่นชมเจ้าของคลิป
เขาบอกว่านี่แหละการทำบุญสุขผู้ให้สบายผู้รับ บางคนบอกว่าสาธุดีจังเลยค่ะ
ในสิ่งที่ต้องการบุญเต็มเปี่ยมไม่ทิ้งคว่างและบางคนแสดงความคิดเห็นว่าพูดถูก
ถ้าฉันแล้วเหลือไปเนี่ยก็จะเสียดายบางทีศาสนาก็ต้องปรับตามยุคตามสมัย
เขาว่าอย่างนั้นนะนี่คือความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลค่ะ